ในวันแรกของวอเล็กบอลชายหาด
ที่จังหวัดกาลสินนะครับไปดูผลกันหน่อย
ไฮไลท์อยู่ที่การแข่งขันของทีมชายนี่แห
เป็นทีมอีรานที่สามารถเอาชนะไต้หวันได้
นั่นทำให้อีรานนั้นจะเข้าไปเจอกับไทยในวันพรุ่งนี้
ไทยรัฐทีวีจะถ่ายทอดสดให้ได้ร่วมชมร่วมเชียร์ด้วยนะครับ
การแข่งขันในวันนี้นะครับที่โรงเรียนกาลสินพิทยาสารคู่เอกอยู่ที่ประเภททีมชายระหว่างอิหร่านพบไต้หวันครับ
คู่แรกนะครับก็คือทีมอีรานหนึ่งในชุดสีแดงครับ
ก็สามารถเอาชนะทีมไต้หวันหนึ่งไป สองต่อศูนย์ เซตครับ
ต่อสิบสอง และ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบหก อิหร่านนั้นก็ขึ้นนำ หนึ่งต่อศูนย์ ทีมนะครับ
จากนั้นทีมอีรานสองในชุดน้ำเงินครับก็เอาชนะทีมไต้หวันสองไปได้อีกสองต่อศูนย์เซตนะครับ
ต่อสิบสอง และ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบ นั่นทำให้อิหร่านนั้นชนะไป สองต่อศูนย์ ทีมแบบเด็ดขาด
เข้ารอบรองชนะเลิศไปพบกับทีมชาติไทยที่ได้รอบายในรอบแรกในฐานะทีมวางอันดับหนึ่งนะครับ
ก่อนจะเจอกับอิราณครับทางด้านจาเอกสถาพรสว่างเรือง
หัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชายของทีมชาติไทยครับกล่าวว่าอีรานนั้นเป็นทีมที่แข็งแกร่ง
แต่มั่นใจว่าไทยนั้นจะสามารถรับมือได้หลังจากที่ได้ชมเกมในวันนี้
โดยเฉพาะทีมไทยสองที่ได้เปรียบเรื่องของพละกำลังเล็กน้อยเมื่อเทียบกับอิหร่านสองนะครับ
สำหรับในวันพรุ่งนี้เน้นย้ำกันหน่อยนะครับ
ไทยรัฐทีวีจะถ่ายทอดสดการแข่งขันรอบรองชนะเลิศของทีมชายระหว่างทีมชาติไทยพบกับอิหร่านนะครับ
ในเวลา สิบสี่ นาฬิกาถึง สิบหก นาฬิกาและนอกจากนี้ครับคุณผู้ชมยังสามารถรับชมผ่านทางแอปพลิเคชัน